ไปที่นี่ครับหมาตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าแดง
มันต้องได้รับการช่วยเหลือเพราะมันไปมุด
เอาหัวมุดเข้าไปในหายแล้วหัวติดอยู่ในนั้นครับ อีกตัวหนึ่งจะช่วยนะครับอีกตัวหนึ่งจะช่วยลากแต่ว่าหมามันติดติดติดติดอยู่ในไหเนี่ยมัน
ตกใจเอ้า แต่ก็ต้องช่วยแบบนี้จริงนะ หมามันต้องตกใจแหละเพราะมันเสียงดังแล้วมันก้องอยู่ในนั้นน่ะ

เพื่อนนะ คือเพื่อน มันช่วย เพื่อนนะ คุณดูดิมัน คาบขาเห็นไหม ตัวหนึ่งจะช่วย นะครับอีกตัวหนึ่งจะช่วย โลกแต่ ว่า หมามัน ไม่ ใช่ อีก ตัวหนึ่งพยายาม ช่วยนะ
ส่วนอีกตัวที่ติดอยู่ที่มันร้องร้องน่ะเพราะว่ามันก็ตกใจ
ว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับมันแล้วนี่พระท่านทุบหายแตกเลย
จะบอกว่าต้องทุบตรงข้อนะคะเพราะว่าตรงนั้นมันคือส่วนที่เล็กที่สุด
ถ้าไปทุบตรงปลายอะออกไม่ได้อยู่ดี แล้วจะอันตรายด้วยเพราะมันแหลมอะ ถูกต้อง เออจริง
ฮะงานนี้พระครูโสพลปัญญาสารเจ้าวาดวัดนิคมพัฒนาราม
อำเภอมะนังจังหวัดสตูนท่านเล่าแบบนี้ว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
มันเกิดขึ้นตอนเช้าสองสามตอนเช้าของวันศุกร์ที่ผ่านมา
ขณะที่ตัวท่านเองลงจากกุฏิเดินมาได้ยินเสียงหมาร้อง
เดินไปดูเพราะว่าเจ้าแดงไอ้หมาตัวนี้หัวมันติดอยู่ในหาย
หน้อยที่ไหนอะหายมาแล้ว
มันหนักด้วยนะ หนักครับหนักเลยฮะ
แล้วเนี่ยอีกตัวหนึ่งเพื่อนมัน เพื่อนมันน่ารักนะ
พยายามช่วยแล้วแต่ก็ด้วยความที่ว่ามันก็คงไม่ได้มีแรงอะไรมากมายหรอกครับ
ก็พยายามดึงพยายามช่วย เนี่ยมันช่วยแบบช่วยหลายทีด้วยอะ ใช่แล้วล่ะครับตัวพระท่านเห็นแบบนี้แล้วอ่างงั้นไปหยิบ
แล้วมันไม่แตกมันต้องเคาะหลายทีแต่อันนี้คือทีเดียวอะ
ขอทีเดียวโบ๊ะแตกเลย มันจะได้แบบออกได้เลยไง
แล้วสุดท้ายช่วยเอาไว้ได้ครับ
เป็นลูกสุนัขที่ชาวบ้านเอามาทิ้งเอาไว้ที่วัดตั้งแต่

แต่ก่อนเนี่ยมันจะขึ้นมานอนที่หน้ากุฏิของพระท่านเป็นประจำ
แต่ปัญหาก็คือมันมักจะ ขี้เยี่ยวใส่หน้าคุณ
เลียลาดเล็กน้อย
ใช่แล้วฮะตอนหลังตัวพระท่านบอก
เหมือนไม่ต้องขึ้นมานอนแล้วต่างแยกย้ายกันอยู่แล้วกัน
หลังจากนั้นฮะมันหนักเลย
คาบรองเท้าไปแอบตรงนั้นแอบตรงนี้

หารองเท้าให้วุ่นแทบทุกวัน
รองเท้าหายไปวันละสามครั้ง
สี่ข้าง สามเอาเป็นข้างแล้วไม่เอาเป็นคู่ด้วยนะ

คือมีรองเท้าสามคู่แต่ข้างขวาหายหมดเลย

ตัวพระท่านก็ได้แต่คิดและสงสัยอาจจะเป็นเพราะ
ไม่ให้มันมานอนขึ้นบนกุฏิ
มันเลยทำการแก้แค้นอัตมาแบบนี้

แล้วสาเหตุที่มันเข้าไปในหายและพระท่านเป็นเพราะอะไร
มันคงจะไปมุดหาของกิน
เพราะก่อนนี้วัดจัดงานทอดกระถิ่น
แล้วมีญาติโยมนำขวดน้ำแล้วก็แก้วน้ำเนี่ย

มีเศษพวกขวดนงขวดน้ำอะไรอยู่ในนั้น
พอหมาหัวติดเดือดร้อนเพื่อนก่อน

พยายามช่วยแต่สุดท้ายช่วยไม่ได้
พระท่านก็เลยเมตตาเลยช่วยเหลือนั่นเองนะครับ

ถ้าติดอยู่อย่างนี้แล้วมันไม่กินอาหารตายได้เลยนะ

เชือกผูกหรือทำรองเท้าวัดไงตัดครึ่ง